เอาละครับคุณผู้ชม ชูวิทย์ท้าชกสันทนะลั่นหนึ่งนาทีไม่ล้ม
ยอมก้มกราบเท้าเลย เราไม่ได้อยากให้ใครต่อยกัน โอ้โห
คุณผู้ชมจริง ไม่สนับสนุน ใช่เราไม่สนับสนุน
แต่ว่าเขาท้ากันเสียงดังเขาท้ากันเสียงดัง
เราก็ต้องนะ เอาข่าวมานำเสนอล่ะ ล่าสุดคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับ
ยังไม่หายเดือดเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกครับ
เปิดเผยถึงกรณีการเผชิญหน้ากับนายสันทนประยุรัฐอดีตตำรวจสันติบาล
เกือบจะวางมวยฟาดปากกันที่สอนอทองหล่อน่ะ
ก็คือสาเหตุที่เผชิญหน้ากับนายสันทนะด้วยลักษณะรุนแรงเช่นนั้น
เพราะว่าทนไม่ไหวอะทนไม่ไหวยังไงพี่ชู ทนไม่ไหวที่
นายสันทนะไม่ให้เกียรติไปเคาะประตู
แห่งชาติเนี่ยแล้วมีการตะโกนท้าทายเสียงดัง
ด้วยใช่ไหมดอม เราจำได้ไหมตอนอยู่หน้าประตู ใช่
บอกเฮ้ย อยู่นี่ อ่าเฮ้ยอ่าคุณชูวิทย์บอกว่าเขาเป็นคนจริง
เป็นนักเลงเมื่อไม่ให้เกียรติกันก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติตอบ
ท้าเลยครับท้าเลย ต่อยกันป่ะล่ะถ้าเป็นคนจริงๆอะ
นี่คุณชูวิทย์พูดนะ นัดมาเจอกันเลยดีกว่าสะดวกวันไหน
เวลาไหนให้แจ้งมา คุณชูวิทย์บอกพร้อมเสมอ
แล้วก็ยังท้าด้วยว่าถ้าสันทนะ สามารถยืนระยะอยู่
ในระหว่างการเริ่มชกเก้งเกินหนึ่งนาทีนะ จะทำยังไงคุณชูวิทย์ลองไปฟังครับ
คนพันอย่างนี้ มันต้องเจอกับผม มึงอยากจะบ้าใช่ไหม
ไอ้สันทนะ กูจะบอกมึงให้ กูจะบ้ากว่ามึง ไอ้อย่างเงี้ย จะมาชกกับผมเหรอ
อ้วนตุยนุ้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องชกครับ ผลักมันเบาๆก็ล้มแล้ว
วันนี้กูท้ามึง ถ้ากูขึ้นเวทีนะ มึงอยู่ได้เกินหนึ่งนาทีนะ
กูยอมกราบตีนมึง คุณชูวิทย์บอกว่าในสันทนาทำแบบนี้มันหยามเกียรติกันปล่อยเอาไว้ไม่ได้
หากตัวเองตายเป็นผีนะจะทำถึงขั้นไหนรู้ไหม ยังไง
จะเกาะหลังนายสันทนะไปทุกที่ทุกที่ เออสิงเลยว่างั้น คือจองหลังจองเวรจองกรรมอะ
แล้วเตือนนะเตือนนายสันทนาว่าอย่าพลาดก็แล้วกัน เออนี่ครับ นี่ครับนี่นี่
คือท่านี้นะถ้าสมัยเป็นนักการเมืองแล้วท่านี้ให้นักข่าวแอคชั่นให้นักข่าวถ่ายเมื่อไหร่
นี้แสดงว่ามีเรื่องใหญ่ มีเรื่องใหญ่ที่ต้องเปิดโปงต้องตรวจสอบต้องแฉท่านี้ ใช่
ก็ใช่ไงเพราะว่าคุณชูวิทย์ก็พูดแตะๆแง้มๆมาแล้วไงเรื่องของ โรสรอยอะ อืม
เรื่องของบ้านร้อยล้านว่านายสันทนะทำอะไรถึงมีตังค์ขนาดนี้
นั่นน่ะสินะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคุณชูวิทย์บอก
จะเกาะหลังนายสันทนะไม่ปล่อยใช่ไหมล่าสุดครับ โพสต์เฟซบุ๊ก ด่วน
ขณะนี้นายสันทนาประยูรัฐอยู่ที่อาบอบนวดคาเวีย อืม
ไปเจรจาเคลียร์อะไรอยู่กับบุคคลหนึ่ง เจ้าของสีชื่อดังยี่ห้อหนึ่ง ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของอาบอบนวดแห่งนี้ จากนี้ไปมันต้องอยู่ยาก
เพราะแค่ก้าวเท้าไปที่ไหนผมรู้ทันทีดูแล้วกันว่า
ใครมันแน่กว่าใคร แค่มากูก็ได้กลิ่นเหม็นแล้ว อืม
คุณผู้ชมอย่าลืมนะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าคุณชูวิทย์นะครับ
ท่านก็เคยทำธุรกิจอาบอบนวด ลูกน้องเพียบ ลูกน้องเพียบ ใช่
อยู่ในธุรกิจแบบนี้ลูกน้องแกเพียบ
อันนี้ผมเล่าเสริมให้ฟัง นะ อะประกาศตั้งรางวัลด้วย
ใครก็ตามที่มีข้อมูลหลักฐานคลิปวิดีโอการกระทำผิดของนายสันทนะ
ขอให้ส่งมาจะให้หนึ่งแสนบาทเป็นค่าตอบแทน หูยนี่ฟังคุณชูวิทย์แล้ว
แล้วฝากฝั่งคุณสันทนะพอเขาได้ยินแบบนี้เขาจะยังไงอะ
พี่เบิร์ต เอ้า ขิงก็ราล่ะ แล้วข่าจะยังไงอะ เออ
ที่เขาบอกว่ามวยถูกคู่ก็แบบนี้ใช่ไหม นี่แหละครับคุณผู้ชม
คุณสันทนะโต้ตอบโต้กลับเลยชูวิทย์เหรอท้าชกเหรอ
ดูถูกเหรอว่าถ้ายืนไม่ถึงหนึ่งนาทีขู่เลย
ชูวิทย์ระวังจะกลับไม่ถึงบ้าน เออแล้วบอกว่าหากเมื่อคืนวันก่อน เฮ้ย
ชูวิทย์เข้ามาประชิดอีกนิดเดียว อ่าอีกนิดเดียว ไอ้ตรงหน้าสอนอนะ
ทำไมทำไม คุณสันทนะทำไมทำไมลองฟังก่อนนะ ทำไม
นี่ถ้าเข้ามาเหลื่อมมาอีกนิดนึงนะเท้าผมจะไปก่อนถูกไหม
แต่ถ้ามันล่วงล้ำเข้ามาในรัศมีทำการผมนะ ก็ต้องกระเด็นไปก่อน
ดอมเข้าใจไหม ดอมอย่าเข้ามาในรัศมีทำการของพี่
จะโดนบาทาพี่เบิร์ตเหรอ ยึกอย่ายึก
พี่เบิร์ตพี่จะยืนได้ถึงนาทีหรือเปล่าพี่ ยึกนิดนึงอะเดี๋ยวโดน
ขณะเดียวกันมีการเกทับคุณชูวิทย์ด้วย

ถ้าคุณสันทนาทำผิดให้หนึ่งแสนใช่ไหม

บอกว่าพร้อมจะจ่ายหนึ่งล้านบาท

ถ้าใครมีหลักฐานเหมือนกันว่าคุณชูวิทย์กระทำความผิด
แล้วแล้วมีใครมาโชว์หลักฐานไหมอะ
ไม่ต้องถามว่ามีใครมีหลักฐานแล้วมาจากฝั่งไหนด้วย

จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า
เรื่องขายลอตเตอรี่ออนไลน์
จำได้ไหมว่าตอนนั้นมีใครไปบุกไปตรวจไปชี้ไปเดิน

จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า

คุณน็อตกองสลาก พลัสอ๋อนี่ไง

ใครอะ ใครอะ ใครอะ ไม่ต้องตอบอ่าไม่ต้องตอบ คุณผู้ชมใครอะ ใคร ลูกศร โอ้ยลูกศรก็ ขึ้นเร็วจริงๆเออไม่ต้องตอบคุณน็อตโพสต์ว่าไง คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์ไปเตรียมจิ้มจุ่มสุทธิพรเลยนะเออ เออเออเออ เอออะลูกศรชัดอยู่นะอุตส่าห์อุตส่าห์ให้ทาย เออ ลูก ศรชัดอยู่นะ
ผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะคุณชูวิทย์ไปเตรียมจิ้มจุ่มสุทธิพรเลย ไม่ เอา เอาทำไมเขาไม่เอาเงินแสนเห รอ

ที่กล่าวอ้างเยอะไปหมด แต่ขอรอให้คดีของตนถึงที่สุด
แล้วส่งให้ แล้วจะส่งให้โดยระบุว่าสามคลิปนี้ไม่เอาเงินแสน
แต่ขอจิ้มจุ่มสุธิพรมื้อเดียวก็พอ
คุณชูวิทย์ไปเตรียมจิ้มจุ่มสุธิพรเลยไปให้
เนี่ยให้พนักงานพี่ชูเนี่ย

อ่าคุณน็อตก็ชอบไปกินแล้วมั้ง

แต่ว่ามันก็มีแบบหลายสาขา นะอ๋อมันมีรัชดา ซอยสามด้วยเอาหลายสาขา

คุณชูวิทย์ลองถามหน่อยว่าคุณน็อตจะกินสาขาไหนนะครับ

ในคลิปนั้นน่ะ มี มีหลายอย่าง มีหลายอย่างเขาบอก เขาบอก เดี๋ยวรอคุณน็อตรอคุณน็อต เออ สามคลิปเต็ม ๆอืม เออ เดือดจริงนะคุณผู้ชมแล้วตอนที่คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์อะ มีการพูดด้วยว่าที่คุณสันทนะมาเนี่ยคุณสันทนะมีการพูดถึง ถึงใครคนหนึ่งใครคนนั้นก็คือร้อยเอกธรรมนัสว่าแบบครับ อืม อืม ครับ อ่า
มีการให้มาใช่ไหม ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องไปถามร้อยเอกธรรมนัสถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า อืม

ก็ออกมาแล้วก็ชี้แจงค่ะบอกว่าเอาจริงอันนี้คือน้ำแข็งถอดคำพูดมาเลยนะ หลายคนน่ะผมก็รู้จักแต่ผมอะไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ผมขอวอนสื่อเลยนะ สื่อไหนที่เอาผมไปวิจารณ์ในทางเสียหายนี่ผมเงียบมาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะ อย่าเอาผมไปพัวพันว่าผมทำธุรกิจกับคนนั้นคนนี้ครับ อา อืมเวลาเนี้ยผมเป็นนักการเมือง
คือคุณธรรมนัสเขาบอกแบบนี้บอกว่าปีนี้ผมอายุห้าสิบแปดแล้วใช่ไหมผม ไปหลายประเทศอะก็มีเพื่อนมีคนหลายเชื้อชาติฝรั่งจีนไทยอินเดียแต่ยืนยันนะว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจีนสีเทาตามที่บอกเลย แล้วก่อนหน้าทำงานการเมืองเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างจริงๆเอออย่างที่บอกแหละตรวจสอบได้แต่ถูกกฎหมายนะอย่าเอาผเออ มไปเกี่ยวลองฟังเสียงหน่อยไหมคะ บุคคลต่างๆนะครับพยายามที่จะผมเดินทางไปประเทศนู้นประเทศนี้ ผมมีเพื่อนอยู่ แน่นอนครับมีทั้งฝ

ผมณเวลานี้ผมเป็นนักการเมืองนะครับ ผมพร้อมที่จะถูกตรวจสอบนะครับ แต่ต้องถูกต้องตามกฎหมาย อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี เราต้องแยกแยะนะครับ ระหว่างการรู้จักกัน การทำธุรกิจและเรื่องการเมือง นี่ไงยืนยันว่าหลายคนน่ะรู้จักจริงๆ แต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจกับคนพวกนี้ เอออัน นี้คือสิ่งที่ อืม อ๋ อ
คุณธรรมนัฐออกมายืนยันหลังจากที่เงียบมาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับพวกกลุ่มธุรกิจจีนสีเทาเนี่ยนะ
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นเรื่องสืบเนื่อง นะครับแล้วก็วันนั้นน่ะ อืม
เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับคนสำคัญไม่รู้ แกไปได้ยิน ที่ไหนยังไงมานะ เออ ใช่

แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่ อ่า
นี่แหละครับลองดูว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนต่อไปจะเป็นยังไง

มันจะไปกระทบกับเรื่องทางการเมืองด้วยหรือเปล่า